สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดสดสิเออใหม่ให้เยอะนั่งตรงที่กัญชัยกำเนิดเพราะเอามึงมาทำอะไรคะ

วันนี้นะคะสามารถดูรายการข่าวใส่ไข่นะคะ
หน้าเธอไปทำอะไรมาสกปรกไปไปจี้กะมาเหรอ?

ทำไมไม่ฉีดวัคซีนอีสุกอีใสมาก่อน

พี่พี่พูดให้ชัดนะคะว่าเป็นอะไร

คอเล็กชั่ว คอเล็กชั่วใหม่
นี่คิดเองเขาแต่งอยู่พักนึงแล้วฉันคิดเป็นอะไร

นางกลับบ้านคือนางนางกลับเหนือที
ตัวเองมากเลย ไปยืนไปไปไปเดินเล่นอยู่หลังฉากในระหว่างที่พวกเราอ่านข่าวไป เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะอ่านข่าวสนามบินเชียงใหม่ ไม่พี่พี่หนุ่มเขาฝากมาเขาโทรหาหนูแต่ตอนเที่ยงเรานี่เขาไม่ได้มาไง เพราะวันนี้คนติดตามเขาเยอะ ว่า

พี่ไม่ได้ไปพี่ติดธุระจริงวันนี้แบบพี่ต้องดูแลหลายคน

เขาไม่ได้พูดตรงๆนี้แองจี้เธอก็กรองหน่อยสิ น้อง น้องมิวอุ้มหมาแล้วเขาบอกว่าน้องมิวอุ้มมดดำทำไม เอาคุณไม่แต่ว่ามันเป็น ภาพ แต่ฉันว่าอันเนี้ย ให้อะนะ เออเขาบอกเนี่ยน้องมิวอุ้มมดดำอยู่หนูว่าไหน
มดดำไม่ใช่คุณแม่นี่หมาไง อีบุญขยี้ ฉันว่าหล่อนรอโอกาส คุณแม่หนูรักคุณแม่นะไม่งั้น
หนูไม่บอกนะ หล่อนไม่ไม่ไม่ไม่แต่สมสมสมควรที่ดอกไม้แดงอยู่บนหัวหล่อนน่ะสมควรแล้ว นี่ทำเองเหรอหัวเนี่ย มาจากไหนคะ ไม่ค่ะอ่า
คุณหยีซื้อมาฝากจากยูเครนค่ะเรื่อง อ๋อเหรอ

เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแน่นอนสำหรับที่จะเอาเช็คเนี่ยไป
เขาต้องไปทำทั้งที่เขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
เลย แต่เขาต้องไปทำเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้เหยื่อที่
รอเงินช่วยเหลืออยู่เนี่ยได้รับไม่ต้องไปรอแบบสืบทรัพย์อะไร
ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ งั้นวันนี้มาดูเรื่องสนามบินเชียงใหม่ก่อน
ระเบิดเหรอ ดีกว่าระเบิดตกใจเพราะว่าตอนนี้ระเบิดก็กำลังเป็นที่

เรืออากาศโทธนันรัฐประเสริฐศรีรองผู้อำนวยการ

เมื่อวานนี้นะคะมีผู้โดยสารของสายการบินแห่งหนึ่ง
ที่เดินทางในเส้นทางเชียงใหม่ดอนเมือง

แล้ว แล้วก็ตอนที่ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศเนี่ย
เวลาผ่านไปพอสมควรก็ไม่มีใครมาแสดงตัวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะได้ทำตามขั้นตอน

จึงได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องตามขั้นตอนเนี่ยนะคะ
ก็คือตำรวจทหารด่านตรวจคนเข้าเมืองด่านสุรกากรและก็ผู้แทนสายการบิน
มาเป็นศักดิ์ขีพยานที่จะเปิดกระเป๋าใบนี้

บรรจุทองรูปภัณฑ์เป็นถุงเล็กจำนวนยี่สิบสี่ถุง
เปิดสิเปิดสิเร็วเปิดเร็วเร็ว น้ำหนักรวมทั้งสิ้น ทองยี่สิบ

กี่บาท ก็คือมูลค่า สิบสาม ล้านบาท

เป็นการเดินทางภายในประเทศจึงไม่เข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายของศุลกากร

การท่าจึงได้ส่งตัวนางสาวพร
พร้อมทรัพย์สินให้เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูทร
ภูพิงราชนิเวศตรวจสอบที่มาของทรัพย์สิน

อบทองคำนั้นคืนให้กับนางสาวพรไป

นี้บอกว่า ปิดชื่อปิดที่อยู่ ก็เห็นหน้าแล้วอะ

เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบต่อการประกอบอาชีพ
และเกิดความไม่ปลอดภัยเบื้องต้นทราบว่าเป็นทองคำของบริษัท แห่งหนึ่ง นี่ไง
ที่จะนำไปหลอมใหม่แต่ด้วยความรีบร้อนรีบขนาดนี้

คงค่าศึกประชิดประชิดจริงๆอะ

ขึ้นเครื่อง เธอใบไม่ใช่เล็กๆกระเป้ใบเบลเล่งเลย แล้ว แล้วมี สิบสามล้าน โอ้โหลืมเฉย

เออว่ะ มันลืมได้ยังไงวะสิบสาม

แต่ว่าไอ้การที่จะหยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองยังไงไอ้กล้องวงจร

ถ้าสมมุติ สิบสามล้านอะ

ขนาดแอร์เมสคนใบหนึ่งอะถูกต้องไหมล่ะ แอร์เมส หลัก แสนอะ

ก็ยังแบบกอดกันสู้ตาย เขาอาจจะมีเยอะกว่านั้นอีกที่เอาขึ้นเครื่องไปแล้วไง

เขาบอกว่าใส่เพชรเม็ดเดียวก็เกินแล้ว

เพชรเม็ดใหญ่เม็ดเดียวบางทีก็เกินแล้ว

แล้วอันนี้คือจะเอาไปหลอมใหม่คือเรียกว่าเป็นภารกิจเลยนะ

อย่างเยอะ อย่าไปลืมที่ไหนอีกนะครับ อ่านไม่ชอบดีแบบนี้ ก็แหมเธอ สิบสาม ล้าน เชิญเชิญคุณมดดำ มีระเบิดจริง พูดถึงระเบิด

แจ้งพบวัตถุต้องสงสัยเนี่ยถูกนำมาวางทิ้งไว้ตอนนี้เอาง่ายๆอะไรที่ถูกมานำมาวาง
ทิ้งไว้เนี่ยเราจะนอยแดกกันหมดไอ้นอยรับประทานกันหมด เพราะว่ามันก็คือ สงสัยหมด พูดไปแล้วครับ
ต้องสงสัยเนี่ยถูกนำมาวางทิ้งไว้ที่ข้างรั้วที่ใช้สำหรับเก็บของกลาง
สภบ้านโป่งใกล้กับสำนักบริหารพื้นที่
อนุรักษ์พื้นที่สามและตลาดเทศบาลบ้านโป่งถนนริมน้ำเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำเครื่องกลั้นมานะฮะ
วางไว้เพื่อไม่ให้ประชาชนเข้ามาบริเวณดังกล่าวเพื่อว่า
เอาละเผื่อมันเป็นระเบิดขึ้นมามันจะมีอันตรายถูกต้องไหม
จากการตรวจสอบพบว่าวัตถุต้องสงสัยจำนวนสองชิ้นเนี่ย
นะฮะ เป็นหนังสือพิมพ์ทำเป็นรูปวงกลม คือ

นะวางอยู่ใกล้กันเนี่ยตำรวจก็เอาแล้วสิ

ตำรวจก็นำกระสอบทรายมาวางเลยนะคุณดู
เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมามันจะได้ลดแรงระเบิด

พบว่ามีสัญญาณดังจึงใช้เครื่องมือ

มันก็คือระเบิดจริง
เหรอฮะ มันก็คือวัตถุคือคือ ระเบิดได้แต่มันคงไม่ใช่ระเบิดแบบรุนแรงอะน้อง วัตถุที่ระเบิดได้

หลายจุดที่เป็นแบบวัยรุ่นจะเอาไปปลากันแล้วก็ คือมันกลายเป็นกระแสไป
แล้ว กลัวกลัวความผิด
ทำระเบิดไว้แบบเอาไว้อาจจะไว้ คู่แข่งคู่อลิ คู่อลิ

แต่ตอนนี้มันเกิดเรื่องความระเบิดเยอะ

จะไปทิ้งตามแบบแหล่งที่เป็นทิ้งขยะ
แล้วคนเก็บขยะจะไปโดนเข้าไง
ไม่แต่คราวนี้ปัญหาคือไม่รู้แหละระเบิดมัน
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้จริงแล้วเนี่ยก็แบบว่า
มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนคิดก่อการร้าย

นะฮะอ้างคู่กรณีขับย้อนสอนก่อนมีปากเสียงครับ นะฮะจากกรณี ที่มี แพร่เผยแพร่คลิป เออ มี มีภาพ
นี่แหละฮะ คลิปนี้ครับดูฮะขับรถไปตามทางครับ นะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวินสุดโหดนะครับ เบียดเบียดเบียดเบียด
ล้มไปแล้วครับผม ดูครับ นี่ครับ เห็นเลยครับว่าถีบนะฮะ ยกขาขึ้นมาถีบฮะ อะดูภาพช้า เกี่ยวกัน ไอ้ยะ
อีกทีครับ นะฮะล้มไปครับ ผู้หญิง ผู้ชายฮะ มีเด็กด้วยอะ อ๋อผู้หญิงไม่ใช่เด็กเขาก็ยืนเขาเขารอนะเขาไม่ได้ไปไหนนะเธอนะฮะเกิดขึ้นที่เส้นรังสิตนครนายกนะฮะ
เกี่ยวกัน ทำให้ผู้ขับขี่และเกี่ยวนะ เหมือนยกขามาถีบ
ไม่รู้เหมือนกัน ทำให้ผู้ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ย
ล้มกลิ้งไปนะฮะบาดเจ็บนะฮะ นี่ไงนะฮะ ตายแล้วไปถีบเขาทำไมอะ
ล่าสุดครับพันตำรวจเอกนะฮะปัณพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์ครับ
ผู้กำกับการสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์กล่าวว่าในเบื้องต้นครับ
รถจักรยานเอ่อรถวินจักรยานยนต์คนดังกล่าวเนี่ย
เข้าพบเจ้าหน้าที่แล้วนะฮะพร้อมกับให้การว่า ว ว่า
เกิดเหตุตนขับรถรับผู้โดยสารมาก่อนจะมาเจอคู่กรณีครับ
ที่ขับรถย้อนสอนแล้วรถเนี่ยเกิดเกี่ยว กัน ก่อนที่มีปากเสียง อ๋อ
ถีบเขาน่าจะถีบนะเธอถีบถีบถีบถีบเต็มเต็ม
และเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำเพิ่มเติมฮะ นี่
คือมีเรื่องกันมาก่อน แล้วก็ขับตามมาถีบจริง
ดีนะที่คันหลังเขามีกล้องหน้า ไม่
คือถ้าถีบแล้วล้มแล้วข้างหลังเป็นรถใหญ่แล้วทับเข้าไป

ฉันจะได้เล่าเรื่องของแหมซุปเปอร์สตาร์ของฉันวันนี้

ใครคะก็นี่เขาก็นี่เขาก็มอบตัวคุณแม่ยอม

เขาบอกรถคันนี้ย้อนสอนมา

แล้วตามกฎหมายรถที่แบบจี้กันอย่างเงี้ย

เพราะพูดตรงตามหน้าพี่เป็นหน้าคนค่อนข้างกลัว
คือรถผมติดฟิล์มดำฮะไม่ยุ่งกับใคร

ผมตอนนั้นผมจัดรายการแล้วจอดหน้าตึกเลยตอนนั้นจอดได้จอดได้

หินอย่างเงี้ยก้อนอย่างเงี้ยกระจกหลัง

เข้ามาก้อนอย่างนี้พี่ในรถ อยู่ในรถ

ข้างหน้าเลยข้างหน้าตึกเลยตอนคืน
ตรงนั้นอะ ไม่ไม่หมายถึงว่าตอนคืนจอดได้

ตอนคืนต่อได้ตอนนั้นตอนนั้นจัดรายการก่อนเขา

ลืมแล้วลืมแล้ว อีอีบ้าอีนรกอีชั่ว ต่อต่อต่อต่อต่ออ่านข่าว

ได้ไหมเนี่ยสวัสดีค่ะคุณกาญชนกนี่

ไม่รู้ก็เลยปล่อยไม่เป็นไรก็ไปทำ

เราไม่รู้เราคงขับแบบชีวิตชวานเมื่อก่อน

คือขับคือขับเร็วมากพี่มด เอ๊ะหรือว่าหรือเปล่า
น้องแถวมสวหรือเปล่าไปจีบทิ้งคว่างหรือเปล่า
ตัวเนี้ยชอบเสี้ยมข่าวนะ ให้มันมีอะไรอะ

มสวแน่นอนเป็นแนวพิพากษ์ไง

ไม่มีเล่นคอนเสิร์ตเฉย

ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ข่าวกัญชัยข่าวกัญชัย ลูกหลานไฮโซ
วันนี้หลายคนแหม่หนุ่มตกใจเธอ
กลัวคนมองว่าหนุ่มไม่ดีด้วยเหมือนกัน
วันนี้ขออ่านแองจี้เธอเบะปากทำไม
ส่งซิกเหรอกำลังลุ้นคุณแม่ปากมันเกร็งมันลุ้นไง

มอบอำนาจให้กับคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยพร้อมทนายเนี่ย
นำหลักฐานแล้วก็หลักทรัพย์นะฮะเยียวยาเหยื่อ
ซึ่งวันนี้คุณหนุ่มเขาก็เปิดใจเมื่อวานที่จริงแล้วเขามาเปิดใจในข่าวใส่ไข่แล้ว
ว่าที่เขาทำเนี่ยถ้าสมมุติเขาไม่ทำอย่างนี้
กว่าเขาจะได้เงินกันอะโอ้โหมันอีกนานเลยแหละ
เพราะว่าถ้าสมมุติเราเห็นจริงแล้วเนี่ยแม้กระทั่งแม่ของรู้สึกจะเป็น
เป็นเป็นเป็นเป็นอาจารย์หรือแม่ของนักวิชาการท่านหนึ่งที่ตอนนี้ไปขายพวงมาลัยอยู่
เขาพูดให้สัมภาษณ์ว่ารู้ไหม เขาอยากตายเขาอยากตายตามลูกเขาเลย
จริงๆอย่างแรกเราไปฟังเสียงของคุณหนุ่มกรรชัยเมื่อวานนี้ก่อนสักหน่อยนะฮะอะเราไปฟังบางช่วง
เงินจำนวนนี้เนี่ย เราได้รับแจ้งมาเมื่อวันศุกร์นะฮะใน
ยอดเท่านี้ สี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ว่าพอเมื่อวานนี้นะครับก็มีความคาดเคลื่อนกับตัวเลขนิดหน่อย
เพราะตัวเลขมันมีเกินขึ้นมาเป็น สี่จุดสอง ล้านกว่า
เพราะฉะนั้นยอดวันนี้ที่มาเนี่ยมันจะขาดอีกประมาณแปดแสน นะฮะขาด
แปดแสนบาทเพราะเป็นยอดใหม่ที่เพิ่งแจ้งมาเมื่อวาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อกระเชียร์เช็คมันไม่ทัน

แต่อย่างน้อยต้องก่อนวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ
เพราะว่าเป็นกำหนดเส้นตายที่ทางจำเลยเองต้องมีการชดใช้นะครับ
ไม่เยียวยาตั้งแต่ที่ศาลตัดสินตั้งแต่ช่วงแรกๆอะค่ะ
เคยถามแล้วครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเท่าที่ได้ทราบมา
มันเป็นเรื่องของกระบวนการตามกฎหมายนะฮะ
เพราะมันมีตั้งแต่ในช่วงของศาลชั้นต้นนะครับ
มาอุทธรณ์นะฮะแล้วก็มาถึงศาลดีกา
ทั้งหมดเนี่ยตัวเลขไม่เท่ากันในแต่ละสารเนี่ยไม่เท่ากันเลยนะฮะ
ตั้งแต่สามสิบนะใช่ครับสามสิบล้านมาเหลือสิบเก้านะครับ
มาเหลือ ยี่สิบสี่ บวกกับดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า
คือทั้งหมดมันเป็นการต่อสู้กันตามกระบวนการตามกฎหมาย
ศาสตร์ทำไมแม่นมากเลยตัวลงตัวเลขแบบเป๊ะมาก
เราอ่านเป็นข่าวก่อนเดี๋ยวนางมาตบปากฉันเอา
คือเอาง่ายคนถามว่าทำไมกัญชัยกำเนิดพลอยเนี่ย
ถึงไปแทนครอบครัวเทพหัสดิน

นางก็บอกอย่างนี้คือนางก็บอกในรายการเมื่อวานนี้

ก็คือว่ายังไงพี่เพราะเมื่อวานหนูไม่ได้มา
เขาทำเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อครอบครัวคุณแพรวาหรือคุณแม่คุณแพรวา
แต่เขาทำเพื่อเหยื่อที่รอเงินเยียวยาอยู่
ไม่อย่างนั้นถ้ามันช้าไปกว่านี้
จะทำให้จะต้องเพิ่มดอกเบี้ย
หรือไม่ก็ต้องไปสืบทรัพย์ว่าเอาไว้ที่ไหน

สิ้นปี เขาก็เลยให้แม่คุณแพรวาเนี่ยไปหายืมมา

เขามองซ้ายมองขวามองไปมองไปทางไหนก็ไม่เห็น

เพราะว่าตัวแม่เขาคงไม่อยากไปเอง

อมด้วยทนายเดชานะฮะกิติวิทยา
นันเนี่ยทนายความนำหลักทรัพย์ซึ่งเมื่อกี้ที่ถือกันอยู่เนี่ยเป็นเช็ค
กว่าสี่สิบเอ็ดล้านบาทมาวางที่สารแพ่งเพราะอะไร
เพื่อที่เช็คสี่สิบเอ็ดล้านบาทเราอย่าลืมว่าทั้งหมดสิบสามครอบครัว
นะฮะ ตายเก้าเสียชีวิตเนี่ยเก้าแล้วก็อีกสี่อีกสี่ครอบครัวเนี่ย
ก็ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเราเคยเล่าไปแล้วในรายการว่า
ตลอดระยะเวลาก็ยังไม่มีการชดใช้พี่มันจะสิบปีกันอยู่แล้ว
ที่เขาใช้การรักษาก็คือประกันรถ ประกันจากรถอ๋อประกัน
ประกันจากรถตู้เป็นคนจ่ายตังค่ารักษาซึ่งก็ถามว่ารักษาดีไหม
เขาก็รักษาดีมาตลอดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเก้าศพตลอดระยะเวลาสิบปี
เอาละมันก็เป็นสิทธิของของของของครอบครัวแพรวา
ที่จะสู้ให้ถึงที่สุดในที่สุดเมื่อถึงศาลดีกา
ก็คือว่ายังไงก็ต้องจ่ายถูกต้องไหมครับ
รู้สึกที่เช็คทั้งหมดที่เราเห็นนั้นสี่สิบเอ็ดล้าน
แต่ทำไปทำมาที่จะต้องไปหาอีกเพิ่มอีกจะต้องหาอีกล้านกว่าบาท
ถูกต้องไหมฮะ น่าจะ เป็นสี่สิบ แปด แสนถึงล้านหนึ่ง อืม แปดแสนถึง ล้านค่ะ อืม
คุณป้าคนนี้ ครั้งหนึ่งได้ได้ได้คะแนนความสนใจ
เขาพูดว่าไงรู้ไหมว่าตั้งแต่ลูกเขาตายไป
นะฮะอันนี้รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดคือหลุด
หลุดออกมานอกรถ แล้วก็จะมีตกไปที่คลองหนึ่งคน ออกมาเลย
คุณป้าหันมาทำอาชีพร้อยพวงมาลัยขายตั้งแต่ไม่มีลูก
ตั้งแต่ไม่มีลูกตั้งแต่ลูกเสียชีวิต
ส่วนอีกป้าคนอีกท่านหนึ่งเนี่ยรู้สึกจะเป็น แม่ของอาจารย์ แม่ใคร
นักวิชาการตอนนี้ไปขายรู้สึกจะไปขายขนมตะโก้

ไปขายขนมตะโก้ ซึ่งทุกทุกครอบครัวไม่ได้อยู่สบาย ครับ
แต่ถ้าสมมุติลูกเขาที่นักวิชาการอยู่เนี่ยเราเชื่อว่าแม่เขาจะสบายขึ้น
อืม โอ้ แน่นอน เขาคิดว่าอย่างนั้น นะครับ คราวนี้
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เลือกข้างอยู่ข้างฝ่าย
แพรวาแต่อยากเป็นคนกลางที่ช่วยให้ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยได้
รับเงินเยียวยาให้เร็วที่สุดนะฮะ โดยฝ่ายคุณแม่แพรวาเนี่ยขอร้องให้ตัวเองเป็นคนกลางให้นำเงินมาวางที่ศาลในครั้งนี้ส่วนเงินจำนวนนี้มาจากฝ่ายคุณแม่แพรวาไปหยิบยืมญาติพี่น้อง มา รวบรวมเพื่อชดใช้ให้กับผู้เสียหาย ซึ่งตอนนี้ยังขาดอีกแปดแสนบาทนะฮะ แปด แสนบาทแต่ก็จะนำมาวางเอืม จ้ะ อืม อืม ค่ะ อืม พิ่มในวันถัดไปในวันที่ก่อนวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม
เพราะฉะนั้นภายในเดือนสิงหาคมนี้ครอบครัวทั้งสิบสามครอบครัว ก็จะได้รับเงินเยียวยาทั้งหมดขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีที่นางสาวแพรวาเทพหัสดิน ณ อยุธยาเนี่ยขับรถเก๋งชนรถตู้สาธารณะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเก้าศพนะฮะแล้วก็ศาลเนี่ยสั่งให้เยียวยาชดใช้ผู้เสียหายจำเลยได้นัดผู้เสียหายมาชดเชยตามคำพิพากษาในวันนี้
ถูกก็จบลงแล้วไม่ได้การยุติธรรมแล้วหากจำเลยสามารถเคลียร์ได้ทั้งหมดตามจำนวนที่สารสั่งคือ๔๑๗ล้านบาทนะฮะก็ต้องขอบคุณจำเลยที่พยายามรับผิดชอบในสิ่งต่างนะฮะท่านสมศักดิ์กล่าวอยู่ว่าผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มแต่ว่าในช่วงเช้าวันเดียวกันก็อย่างที่บอกคุณหนุ่มกัญชัยก็ไปกับทน

กู้ภัยพาร่างทรงวิ่งไล่จับผีฮะ
วิ่งไล่จับวิญญาณวิ่งไล่จับสัมภเวษี
กลางตลาดกว่า หนึ่งพัน วิญญาณ หนึ่งพัน ดวงวิญญาณ

นับกันยังไงฮะ ใครมีตรรกะอะไรในการนับ ครับ อยากรู้อยากรู้อยากรู้ช่วงหน้า มีคนสแกนไง สแกนกรรมไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ที่ลำปางเนี่ยหนึ่งพันวิญญาณจะเป็นยังไง
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรา นับหน่วยเป็นดวงนะ ยังไงวะ

เอาละฮะตอนนี้เรามีปกติเราจะโฟนอินหารซุปเปอร์ฮีโร่นะ
วันนี้ซุปเปอร์ฮีโร่กัญชัยอยู่แล้ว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

แล้วอย่างนี้ญาติผู้เสียชีวิตเขาจะได้เงินประมาณเมื่อไหร่คุณหนุ่มกัญชัย
ก็หลังจากที่ได้เงินอีกประมาณแปดแสนกว่าบาทไปรวมกับสี่สิบเอ็ดล้านกว่า
อืม อืม จนครบจำนวนนะฮะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยทางผู้เสียหายก็สามารถที่จะเข้าไปรับเงินจากทางศาลแพ่งได้
อันนี้ประเด็นสังคมก็เกิดขึ้น อ่ามันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นคุณตั้ง มันไม่ได้เกิดขึ้นคุณตั้งเอง อันนี้คือพูดไป เหรอฮะ อะหนุ่มหายไปไหนแล้วหนุ่มหาย อะแล้วว่ายังไงอะประเด็นสังคม
มันเกิดขึ้นอย่างนี้ อ่าว่ายังไง ไม่ คือไอ้ประเด็นจะบอกประเด็นสังคมก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นหรอกมีแต่คุณพูดคนเดียว คือคือคืออย่างนี้จะบอกว่า
ที่ทำทั้งหมดเลยตั้งแต่ไอ้กรณีของของที่ดินเลยนะที่ว่าจะเอาไปไปขายให้เนี่ย
ถามต้องถามย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดขายที่ดินได้เนี่ยใครได้ประโยชน์ อืม

เพราะว่าสุดท้ายครอบครัวแพรวาเขาก็ไม่ได้ประโยชน์จากเรื่องการขายที่ดิน
แต่ผู้เสียหายต่างหากที่ได้รับเงินมันขายไม่ได้
วันนี้ก็ได้มีการไปพูดคุยกับทางครอบครัวของแพรวาว่า
มันมีความจำเป็นที่ต้องเยียวยาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่ดินเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราไปขายแล้วค่อยเอาไปเอ่อเอาไปจ่ายที่คุณกู้มาก็ได้อะไรอย่างอืม
เขาก็เลยคิดว่าเอองั้นเดี๋ยวไปกู้เงินมาดีกว่า

อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้เสียหายอยู่ดีอืม
ผู้เสียหาย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองมุมไหนแง่ไหนมันก็
ก็เป็นเป็นผู้เสียหายได้รับการเยียวยาก็เป็นประโยชน์ของทางผู้เสียหายอะ
แล้วเขาบอกอย่างนี้โอกาสที่จะเห็นแพรวาออกมาขอโทษ

ตรงนี้ตอบไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องของในครอบครัวของเขาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าทางฝั่งของคุณแม่เขาก็ออกมาขอโทษแทนแทนลูกของเขาอะไรอย่างนี้
นะฮะเออเพราะว่าคุณคุณคุณก็ลองไปถามคุณดูเองเนี่ย

เหรอหนุ่มอ๋อพอดีฉันไม่ค่อยอยู่ว่างไงเธอไม่ว่างจริงๆ

ชุดแรกเลย ครับผม เข้าใจไหมกัญชัย
อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่คนติดตามคุณมาทั้งวันวันนี้
คุณจบหรือยังหน้าที่คุณจบไหมหมายถึงว่าสิ่งที่คุณ ทำให้ เขาอะ ก็ เดี๋ยวไม่เกินก็
คือมีความคืบหน้ามาให้นิดนึงครับก็เชื่อว่าไม่เกินอาทิตย์นี้
จะนำเงินอีกประมาณ แปดแสนหกหมื่น กว่าบาทเนี่ยไปวางที่ศาลเพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง
ในอาทิตย์นี้อาจจะเป็น
อีกสองวันหรืออะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะฮะก็
ก็อยากให้ทางผู้เสียหายได้รับการเยียวยา

เป็นคนขับรถชนเหรอทำไมจะต้องแบบ เสนอหน้าออกมา
ผมผมไม่ได้เป็นคนขับแต่ผมมาเป็นแค่กันชนทั้งสองฝั่งเท่านั้นเอง
เขาอยากจะมีคนอีกคนนึงเขาอยากให้คุณเยียวยาอยู่นะฮะ
ฉันจะโทรศัพท์ไปบอกเธอช่วงเบรกนะฮะ

เดี๋ยวจะมีอีกคนนึงเขาอยากให้เธอเยียวยาเขาอยู่

ฮะเอาอีกแล้วไม่แล้วแล้วแล้วก็
แล้วก็มันก็จะมีกรณีบางกรณีอันนี้คือ

มีบางคนอย่างนี้พยายามที่จะบอกว่าสื่อเป็นตัวกลางได้
แต่เป็น คนกลางไม่ได้นะฮะ อืม อืม
แล้วก็มีการแบบปลอจากกรณีแพรวาฝากคนไปวางเช็คอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็อยากจะฝากเรียนไปถึงคนท่านนั้นด้วยว่า
ในมุมของผมเองผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ผมมาเป็นสื่อตรงนี้ผมก็คิดว่าถ้าผมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้
แล้วทำให้ทุกอย่างอะมันมันมันเสร็จสิ้นด้วยดีเนี่ย
ก็ผมก็ยินดีที่ที่อยากจะทำผมไม่ได้มองว่าคนเราเป็นสื่อแล้วไม่สามารถเป็นคนกลางได้
ผมว่ามันเลอะเถอะผมว่าไม่ควรจะมาคิดอะไรแบบนั้นนะฮะ
ต้องกลับไปนั่งคิดใหม่ว่าคิดถูกแล้วเหรอที่มาพูดกันแบบนี้
นั่นไงเนาะ อะ ใคร
โอเคพรุ่งนี้คุณมาจัดรายการนะฮะ
ไม่ใช่มัวแต่ไปช่วยคนเพลินแล้วไม่มาจัดรายการอีกนะฮะ

บอกว่าพระเอกนอกจอสุดยอดครับ นี่
อ่าวางไปแล้วเดี๋ยวให้เขารับโทรศัพท์ช่วยเดี๋ยวตอนเบรกช่วยโทรไปหาเขานะฮะ ครับผมวาง
กลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะนางนพวรรณธนสุวัฒน์เนี่ยเป็นนายกสมาคมกู้ภัยสว่าง
ที่กู้ภัยสว่างนครลำปางว่าบ้านเธอหรือเปล่าแองจี้ คนละอำเภอ
ใช่ ใช่ไหมสว่างนครลำปางกู้ภัยสว่างหัวหินเนี่ย
ยาวมากเลยเอาล่ะกู้ภัยแล้วก็เอากู้ภัยจากพัทยาเนี่ย
กู้ภัยพยาวสารพัดกู้ภัยไปเอามาจากเชียงใหม่อีก
ไปกันเยอะ รวมแล้วคุณเห็นไหมกู้ภัยเนี่ย
มาช่างจากพัทยาพายาวเชียงใหม่หัวหินนับลำปาง
รวมแล้วสองร้อยคน สองร้อยคนนี่ประหนึ่งว่าโอ้โหรวมตัวกัน ทำไม
เนี่ยนะฮะออกไปเดินตามถนนต่างในเขตเทศบาลนครลำปางเนี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดลำปางตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ เออ
จนถึงช่วงกลางดึกที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างทั้งหมดนะฮะ
ทำพิธีร่างทรงออกไปวิ่งไล่จับดวงวิญญาณหรือผีตายโหงสัมภเวสี
ที่เชื่อว่ามีวิญญาณเล่ร่อนอยู่ตามท้องถนนต่างตามท้องถนนแต่เขตเทศบาลนครลำปาง
แอปจี้เธอเป็นคนลำปางฉันต้องถามเธอก่อนมันมีเยอะเหรอ โอ้เยอะคุณแม่
อะเดี๋ยวค่อยนะฮะโดยการจับวิญญาณครั้งนี้เขาบอกเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อ เพื่อ
นำดวงวิญญาณที่จับมาได้เนี่ยไปทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้ไปเกิดใหม่
ในภพภูมิที่ดีต่อไป ไม่ให้เป็น ผี เร่ร่อน นะฮะส่วนการเก็บดวงวิญญาณนั้นจัด อ๋ อ อืมอืม
ขึ้นในงานบุญถวายทานพิธีเทกระจาด เขาจะมีพิธีเทกระจาดเพราะรู้สึก เออ
ป่าช้าแต่ว่าเป็นจับวิญญาณซะ วันที่ยี่แล้วแต่ ที่ ที่เดี๋ยว ที่เดี๋ยวที่วัดหัว
ลำโพงก็มีคุณแม่ ถูกไหมรู้สึกเดือนนี้จะเป็นช่วงช่วง ใช่
มันจะเป็นศาสตร์จีนศาสตร์จีนจนตรงกับวันที่สิบห้าใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ช่วงศาสตร์จีนที่เขาเชื่อว่าเป็นเป็นช่วงที่เปิดประตูระหว่างประตูโลกมนุษย์กับประตูโลกวิญญาณ
ประตูโลกวิญญาณกับประตูโลกมนุษย์เนี่ยจะจะเชื่อมหากันได้เขาเชื่อกันอย่างนั้น

ขนมไห้พระจันทร์ก็อีกอีกประเพณีหนึ่ง

ไม่ถูกขนมเทียนขนมเข่งไง

ประเพณีศาสตร์นี่ก็คือขนมเทียน

ในการทำพิธีการเก็บดวงวิญญาณต่าง
โดยมีการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับ

ขนาดนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะออกเก็บดวงวิญญาณแล้ว
ภาษาภาษาเหนือจะต้องพูดยังไงเธอ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะออกเก็บดวงวิญญาณ

คนลำปางก็เป็นคนภาคกลางก็อยู่คุณแม่
เผื่อวิญญาณเป็นวิญญาณภาคอื่น อาจจะฟัง ไม่ออกถ้าเป็นภาษาเหนือก็จะ

มีเจ้าหน้าที่เปิดกำลังจะออกไปเก็บกวาดดวงวิญญาณนะไม่ว่า
ไปช้อนดวงวิญญาณ อืม นะเจ้า กว่าจะ
ตายอะไรนะ ไต่โหงไต่ฮาเจ้า

ความห่วงมือด้วยนะเจ้า อ๋อเหรอต้องเป็นอย่างนี้
ประกาศจากเทศบาลนครลำปางเจ้า
นี่เขาจะต้องประกาศก่อนที่เอารถไปจริงอย่างนี้
พอรถไซเลนนำเขาคนก็จะต้องตกใจ

แต่จริงคือเป็นการทำให้วิญญาณเนี่ย
ตื่นตระหนกแล้วก็ออกมาจากที่ซ่อน

ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว

วิญญาณก็จะสะดุ้งคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้วก็จะสะดุ้ง

ก็นี่ไงครับเขาก็จะไปมีวิธีกรรมของเขา
ที่ลำปางเนี่ยแม่นมากคุณแม่เรื่องของผีวิญญาณสัมภเวสีเนี่ย
ขนาดคุณแม่มดดำยังเชื่อถือเลยนะคะ ทางอีสานใช้กระบอกไม้ไผ่
ละ มันคนละอันนี้เป็นประเพณีจีนเนาะเหมือนประเพประเพณีเหมือนเก็บศพไร้ญาติไปอะไรไหมเราจะเหมือนกับคล้ายๆกับกงเต็กอะคุณดูแล้วมันจะคล้ายๆกับกงเต็กเนี่ยแหละ แสดงว่ามีคนนับนะเพราะว่าได้ตั้งพันกว่าดวงวิญญาณ นี่ไงนับยังไง สรุปแล้วมีทั้งเพศหญิงเพศชายแล้ว เด็กเขาบอกเป็นดวงวิญญาณเด็กก็เยอะนะฮะมากกว่า หนึ่งพัน ดวงสำหรับประเพณีทำบุญทิ้งกระจาดในวันนี้นะจะมีการประกอบพิธีตามความ เนี่ยระบุเพศด้วย
เชื่อของชาวไทยสายเชื้อสายจีนเนี่ยปฏิบัติกันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะ

เอง ประเพณีเนี้ยมันมีเป็นร้อยปีแล้ว แล้วก็จะจัดขึ้นบริเวณพื้นที่หลังโรงบางคนไม่รู้

ปางนะฮะโครงการโครงการอัสสัมชัญปราซ่าเขตเทศบาลลำปางตลอดทั้งวันในวันนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามีศาลเจ้านี้อยู่จี้กง

ยี่ก็จะมีแบบเตาฟ้าดินพื้นที่ตรงกลางมีสารจี้กงอะไร ทำไม

คุณแม่ดูสิที่ลำปางอะสองสามทุ่มอะ

แต่ถามว่าที่ลำปางเขามีพวกชาแมน

ใช่ไหมคือพวกหมอผีมีพลังวิเศษอะไรเยอะ

มีความพิเศษความเชี่ยวชาญด้านต่าง

ละครไง กำลังจะบอกว่ากลัวโดนผีหลอกเขาหมาย
ความอย่างนี้ ไม่เมื่อกี้ที่บอกว่าที่ลำปางผีเยอะเหรอ ยืนยันเลย อ๋อโอเค ก็แองจี้ นี่ก็เขาง่วง ทำไมผีเยอะ ยืนยัน บ้านเธออยู่ที่
ดมีคนมาฟ้องฉัน เขาบอกอู้หล่อนไปเต้นแรกเต้นกาแบบเต้นโยง เจอลูก หนูแรดตรงไหนคุณแม่ พับดอกบัวถวายพระแล้ว

ไปสิ คิวเยอะ อ๋อ ให้เป็น safe house ไว้ อะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ มีกรณีวัยรุ่นชายวัย สิบเจ็ด ปี
ก่อเหตุโยน เด็กชาย หกขวบลงมาจากจุดชมวิวบนชั้นสิบ โยนเด็ก ใช่ไหม
ของอาคารหอสินเทสโมเดิร์นที่ลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเทศบาลลอนดอนก็เผยว่าเด็กชายวัยหกขวบรายนี้

เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวหกขวบเองเนี่ยนะฮะ
เขาตกลงมาติดอยู่ที่หลังคาชั้นห้าได้รับบาดเจ็บสาหัส

เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไม่พบความเชื่อมโยงระหว่างผู้ก่อเหตุและเหยื่อ
คือเจ้าสิบเจ็ดวัยรุ่นสิบเจ็ดปีเนี่ยไม่รู้ว่าโยนทำไม
ผู้เห็นเหตุการณ์รายหนึ่งบอกว่า
เขาเชื่อว่าชายที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยยืนอย่างอย่างสงบ
แล้วก็ดูเหตุการณ์คือดูเด็กที่เขาโยนลงมา
ตกอยู่ที่กันศาสตร์ชั้นห้าเนี่ย นิ่ง ๆ เลย โอ้โห
ก่อนที่ถูกตำรวจจับกุมตัวในข้อหาผู้ต้องสงสัยในการพยายามฆ่า
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเหตุการณ์ยังอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่
ยังไม่มีข่าวคืบหน้ามานะคะว่าเหตุใดหรืออะไร

เออก็ลงมาชั้นห้าพอดีจากชั้นสิบก็
แสดงว่ามันมีความยืดหยุ่นสูงนะ
คือดูจากเมื่อกี้มันมันเป็น หลังคาที่โค้งเอ่อเรียกว่าเฉียง ไม่ได้ตรงแบบตึกลงมา เลย ไอ้หลังคาเนี่ยอ่านี่ไง ใช่ใช่ ใช่แต่หกขวบ ไม่รู้อะเธอ แล้วมันรอดได้ไงวะ
ฉันก็ห้าชั้นก็ไม่ใช่น้อยนะ เออสอง เออ ฝรั่งก็คงไม่ห้อยพระอะไร

ฐานตึกรับเอาไว้ เออมันมีอาจจะอาจจะกลไกตอนตกลงมาแรงเวียงแรงเวียง

มันจะมีถ้าไปกระทบอะไรก่อนที่จะตกมันก็จะแบบผ่อนคลายไป ก็มี

ตึ้งเดียว ก็นี่ไงที่พี่ผ้าถามยังยังรอดออกมาได้เลย

ของเธอเหรอ นี่ไง กับข่าวนะฮะ
กบยอดนักสู้ครับคือ ฮาในโลกโซเชียล ไปนะฮะ โอ้ บุญ อึด
เรียกได้ว่า สาวใจดีครับจะซื้อมากินนะฮะ
แล้วสุดท้ายมันยังไม่ตายฮะเลยพาไปส่งแพทย์ หนึ่งนะ
ขอเบรกฮะข่าวเบรกนี้เราสร้างสรรค์สังคมมากจากวิญญาณ
เรามาต่อตกเด็กหกขวบตกตึกโยนตกตึก

กบแล้วฮะ ครับผมนะสุดท้ายพาส่งสัตวแพทย์ครับ เชิญฮะ
โพสต์รูปกบตัวหนึ่งนะมีรอยเย็บอยู่บริเวณใต้ท้องตัวนี้เหรอ
พร้อมกับเปิดเผยเรื่องราวสุดเหลือเชื่อของกบตัวนี้ฮะ
จนมาเป็นขวัญใจชาวอินเทอร์เน็ตนะฮะ โพสต์ว่านางชื่อว่า จ้ะ
เมื่อเช้าแม่ซื้อนางมาจากตลาดคิดว่าตายแล้วนะฮะ
ควักท้องมัดแขนขาถึงบ้านปรากฏว่านางยังไม่ตายครับ
ปล่อยนางไว้คิดว่าจะตายเองครับสุดท้ายหกโมงเย็นก็ยังรอดอยู่ครับ
กระโดดได้ทั้งที่ตับไส้ออกมากองข้างนอก
ก็เลยกินไม่ลงครับรีบพานางไปหาหมอเพื่อเย็บแผลฮะ
เย็บไปสิบห้าเข็ม นะฮะ

หมอบอกว่าผ่าเลยหัวใจนิดเดียวนะฮะ
หมอบอกว่ากลับบ้านไปพักได้ครับ

พร้อมกับขอให้มีชีวิตใหม่หลังความตายให้ดีกว่าเดิม
รวมถึงอนุโมทนาบุญกับเจ้าของโพสต์ที่เมตตาครับ
แต่หลังจากนั้น ผ่านคืนนั้นไปครับในบ่ายวันถัดมาครับ ชื่อคุณตุล
โดยเจ้าบุญอึดก็ไม่ได้ถูกเอาไปทำอาหารนะฮะ เจ้าของได้ฝังกลบ
กลบมีลอลิงนะฮะแต่เป็นบอกฝังกบก็ได้เหมือนกันนะครับผมฝังกบกลบ
นะฮะอย่างดีราวกับเป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเลยนะฮะและขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ฝังกบโดยวิธีการกลบนะฮะลงไปนะฮะ
เขาพูดถูกแล้วว่าฝัง ถูกแล้วฝังกลบ
นะฮะแล้วก็ขอบคุณกับทุกกำลังใจที่ส่งให้น้องบุญอึดด้วย
นี่ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วพี่ได้มาป่ะ
ที่ไปนั่งกินเป็นแบบปิ้งย่าง
แล้วไก่มันยังแบบเนื้อไก่มันก็หั่นไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
เอาบนโต๊ะแล้วไก่ยังยังเดินได้ ถาม บ้า

ไก่ที่เราเวลาไปบาร์บีคิว
ไก่ มันก็ยังเดินถามสิ ชิ้นๆนะ

มันอาจจะเป็นเรื่องของเซลล์อะไรยังไม่ตายคุณแม่

แล้วเนื้อไก่เขาจะไปเหมือนไปชาบูนะคะ

ปรากฏว่ามันก็เด้งออกจากจาน

เนื้อไก่แสดงว่าหมายถึง แร่มาสด

เซลล์ยังไม่ตายเหรอกล้ามเนื้อ ยังไม่ยัง ยังยังไม่
ยังไม่ตายมันก็ยังขยับเนาะยังเดินเนาะ

เพราะว่าเป็นสัตว์เลือดเย็นก็จะแบบว่ากว่าจะตายใช่ไหมที่
ตัวทอดจนกรอบแล้วแต่หัวยังแอบแอบแอบอยู่อย่างเงี้ย อ๋อเหรอ
มีซูชิซูชิมีญี่ปุ่นญี่ปุ่นมี
ไอ้พวกปลาหมึก ไอ้นั่นได้สิแต่ไก่อะ
ทอดแล้วไม่รู้ตัวปลายังพงาบอยู่แต่ตัวเนี่ยเขาไปฟรีซแช่ไว้แล้วทอดไง อืม

ตอนที่เขาคนที่ผ่าที่ตลาดอะ แบบ เมืองจีน
เฉียดหัวใจไปนิดเดียวแสดงว่าไม่โดนหัวใจมันไง อืม โอ้ยตายตายตาย
ปล่อยปลาปล่อยปล่อยกบปล่อยสุดท้ายเมื่อไหร่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อุ้ยนาน
มองหน้าเราอะ มันเป็นเนอะ แล้วเราเอา มือไปแตะมันเอามือมาแตะมือผมอะแตะนิ้วผมอะก็เหมือนปลาก็เป็น อืม คุณเงี้ยเหรอ
แตะแล้วค้างไว้ผมแบบ เออมันมันไม่ไปอะ

อีบ้าเขา เลี้ยง ไว้เขา เลี้ยงไว้ด้วยแหละบางทีอะ เขารู้ รับ รู้ได้
ปลาที่เราไปซื้อตลาดแปลกบางทีมันเลี้ยง

แต่ปล่อยปลาปล่อยอะไรอย่างนี้ความเชื่อคือสุขภาพดี
สุขภาพดี การต่อชีวิต ที่คุณแม่พูดถึง
ปลาอะไรไก่ไง จริงเหรอเอาไก่ไก่ไก่
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย

ไม่เมื่อกี้ประเทศไหนต่างประเทศหรือ

แต่จีนก็มีชื่อเสียงเรื่อง การกินของสดเฮ้ย

อย่างนี้ไม่กล้ากินน่ะ ก็ใช่อีบ้า

บ
คุณเกรทวรินทรลูกชายคุณเนี่ย

มันเป็นคนที่จิตใจแบบว่าดีจริงนะไอ้เกรทเนี่ย

คือเกรทวรินทรเนี่ยเคยออกมาปฏิเสธแล้ว

เป็นพระเอกดังร่วมกิจกรรมเตะบอลยกกวน

แต่ข่าวเขาไปบอกว่าพี่เกย์ ไม่ใช่อีเก

โครงการที่พี่เกรททำมันค่อนข้างแบบเรียกว่าอะ

มันเล่นกันม่านหลุดอ่างแตกมันเล่นอะไรกันวะ

คือเวลาไปเตะฟุตบอลเสร็จเขาก็ให้เขาพักโรงแรมอะไรอย่างนี้

เขาบอกโรงแรมเด็กเอามาเมาส์กันเองจริง

เขาไม่ได้เรียกค่าเสียหายใช่ไหม

ในข่าวเขาบอกว่าสุดแล้วพระเอกคนนี้ก็เอาเงินไปจ่าย

แล้วใครจ่าย ผู้คนที่จัด งาน จ่าย ทีมทีมทีม
อาจจะแบบสนุกสนานขนองกันอะไรอย่างนี้เปล่า

โป๊ะที่ลูกเกดได้ไง อย่างพวกเราไม่ค่อยเข้าใจคุณแม่ว่า

ถ้าเอาน้องเข้าไปกินกันแล้วอ่างแตก
อีกเรื่องหนึ่งอาจจะโอเคห้องแตกอ่างแตกเรื่องปกติ
โอ้ก็มันก็อยู่ โอ้ยถ้าอย่างนี้ ไม่จริงๆห้องหนึ่งห้องหนึ่งตามหลัก
ก็คือสามคนนอน แต่ว่าถ้ามีปาร์ตี้ไปอย่างเงี้ยก็ไปรวมๆกัน
เดี๋ยวเจอกันนัดนัดเจอห้อง สองศูนย์หนึ่ง ไปรวมกันสิบสิบคน
สมัยก่อนเราไปขนาดงานปีใหม่เราไปกันทีเห็นไหม
เสียค่าพรมล้านหนึ่งอะเธอไหม้หมดเลยค่ะ
คือ กำลังจะพูดถึงบริษัทใช่ไหม บริษัทเก่า เวลา เออ เออเออ
เอาปัจจุบันกูยังอยู่ต่อ โอเค เวลา บริษัทเก่า
นี่เก่านี่ เวลาไป outing ต่างจังหวัดโรงแรมที่รับ เขามีประเด็น
ต้องบอกเลยว่าห้องเนี่ย โอ้โห

นุกกันขนาดนั้นน่ะแล้วเขาให้ไปซ้ำไหมหรือเขาไม่ให้ไป

เขาไม่เขาไม่ได้ซ้ำ ทุกปีเปลี่ยนจังหวัด

ใช่ ไม่ใช่ ไปอีกคนนึง

ที่เราบอกว่าไม่ใช่หรอกเขาไม่กินผู้หญิงหรอก

พูดซะอยากรู้เลยพูดซะอยากรู้เลย
มีตัวย่อไหม ตัวย่อตัวย่อตัวย่อหน่อยแองจี้
ถ้าสมมุติน้องคนนั้นกินผู้หญิงอ่างแตกได้
ฉันก็มีเมียได้แล้วพ่อกูคงดีใจแล้วล่ะ
เออ ตัวย่อหน่อยตัวย่อหน่อยพูดซะอยากรู้แล้วเนี่ย

แล้วก็บอกว่าเอาล่ะจานนี้เจ้าตัวมายืนยันว่า
ครั้งนี้ไม่ใช่ตนยอมรับว่าครอบครัวแอบเป็นห่วง
ปั่นคนเข้าใจผิดร่างข่าวไม่กระทบกับแฟนหมอ
นนางเขียวแฟนสาวนอกวงการไม่ใช่แฟนหมอ

ว่าลูกไปทำอะไรแบบอย่างนี้จริง

แล้วคือไม่ได้ทำจริงก็ไม่ใช่อีเกสไง
คือก็อธิบายให้พ่อแม่ฟังแล้วว่าไม่ใช่เรา
พอมีข่าวเกรงใจแฟนไหมแฟนหมอ

ริงก็รอให้ถึงเวลาก่อนจริงก็ไม่ค่อยถนัดอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
แต่ทุกวันนี้ก็หลายคนก็รู้แหละฮะก็

มันก็อยู่ที่เข้าใจของโลกโซเชียลมีสองด้านนั่นแหละ

อ๋อนี่นางเปิดตัวได้ไงพี่เมียว
อันนี้เขาไปเหมือนไปรักษาผม

ตอนที่ลูกออกมานี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าเป็น

ตอนเตะ ฟิตฟิตอยู่ฟิตอยู่ ไม่ก็ผอมแล้วไม่ใช่เหรอ ผอมแล้วไม่ใช่เหรอ คือตอน นี่

คือพี่เกรทไปเตะที่เพชรบูรณ์

เขาเตะให้โรงเรียนเขา

ร็จก็กลับบ้านอาบน้ำ นอน ฉันว่าอีแก๊งนี้แปลกๆแล้ว เตะบอลกันว่าดีไม่ดีก็เป็นแก๊งเนี้ยแหละ ทำไม ไม่คืออารามบอยเนี่ยจะมีงานแบบไปต่างคือนักบอลที่เป็นดาราเนี่ยเขาจะมีงานแบบไปโชว์ตัวไปเตะบอลตามอบตต่างๆนู่นนี่เต็มไปหมด
เลยเพื่อการกุศลเงินให้เด็กลงเรียนซื้อคอมพิวเตอร์แล้วก่อน

เพราะว่าพาน้องโพไปเที่ยวฝรั่งเศสครับ

เป็นชาวสวนเต็มตัว ปลูกผลไม้เองกับ มือครับ หน้าเหมือนพ่อกันเรื่อยหน้ามันเหมือนพ่อเนาะ
ขุดดินปลูกทุเรียนเองครับ ดูฮะ
เดี๋ยวรอภาพขุดดินกับทุเรียนมาก่อนนะฮะ

นะครับผมล่าสุดครับถึงเวลาที่คุณชาคริตเนี่ยพักภาพชีวิตชาวสวนนะฮะ
รวมถึงการทำงานอย่างเต็มตัวในช่วงครึ่งปีแรกครับ
พาลูกเมียไปเที่ยวฝรั่งเศสครับ
ทั้งภรรยานะคุณแอนพัทธิราแล้วก็ลูกชายสุดที่รัก ครับน้องโ พ นี่นี่นี่นี่
นี่ครับผมนะฮะยืนยันแล้วนะฮะ ได้ เราเนี่ย

ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เช็คอินเห็นวิวด้านหลังเป็นหอไอเฟล ค่ะ
หอไอเฟลนะครับไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับผม

มันรู้จริงแต่ไปนั่งรอทีหลายชั่วโมงก็ไม่ไหวไง
ต้องประดิษฐ์ประดอยทำอาหารอะไรให้เรากินประดิษฐ์ประดอย ร้านมิชลิน โอ๊ยก็ไปนั่ง
เก็บดาวเก็บเดือนกับมันนั่นแหละ กิน กว่าจะย่างเนื้อ กว่าจะอะไรออกมาให้กินแต่ละอย่างพินิจเอ่อ เรียกว่า พิถีพิถัน มัน รู้เรื่องหมด เรื่องกินอีคิดอันดับหนึ่งจ ใช่
เอามาดูอีกคนนึงคนนี้คนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณ มดดำนะคะก็คือคุณอ้ำอธิชาติ
คุณอาร์ตมิเลียขอมาแจงว่าที่บอกทำไมคุณอ้ำออกกำลังกายหนักเฟร่อเนี่ยเป็นเพราะว่าเก็บกดเรื่องในบ้านหรือเปล่า
โอ้โหมัน ก็บ้าออกกำลังกายมาตั้งแต่ไหน แต่ไรแล้ว นะ โอ้ เขาสายฟิตเนสอยู่แล้ว เออฉันก็เห็นมา นาน แล้วอะ แต่ในเมื่อมีคำถามอย่างนี้ขึ้นมานะคุณนัทวิเลียก็ออกมาแถลงเลยนะคะว่า
ตอนนี้นะคะคู่ที่เขาชอบออกกำลังกายในทั้งคุณอ้ำทั้งคุณนัทเนี่ยเขาก็ออกกำลังกายเหมือนกัน
แล้วก็ถูกเมาส์ว่าเป็นเพราะเครียดเก็บกฎในเรื่องในบ้านเพราะขยันมากเป็นพิเศษ
อาชีพเขาอะเนาะ โอ้โหตายตายตาย
กลับมาวิดพื้นหกสูงอีกโอ้โห ดูวิดอีกอุ้ย โอ้โห ไปอุ้ยอุ้ยนี่เขาเรียกท่าอะไรอะที่ ไม่มันบ้า

เราอะ อ่านได้แล้ว ชื่นชม ไอ้บ้า เขาบอกว่าเขาเนี่ยออกกำลังกาย
ดูดิดูดิส่วนนัทเนี่ยเขาออกอาทิตย์ละสามวันเท่านั้น
แต่ว่าสามีเนี่ยเขาออกกำลังกายหนัก
เป็นคนมีวินัยมากใครเสนอเขาจะได้ผลมาเทรนเลย
ส่วนตนอยากจะออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเท่านั้น
พอร่างกายกระชับก็อยากจะออกอีกช่วงนี้ก็เริ่มออกเยอะขึ้นแล้ว

เพราะว่าอยากมีรูปร่างที่ดีกว่านี้เหมือนกัน
แต่ตอนนี้ขอดูคุณอ้ำให้เพลิดเพลินเจริญใจก่อนนะคะ บ้าบอคอหอยพอกโอ้ ดู นะฮะถ้า มันบ้าจริงๆ คือเขาเต็มที่กับเขาเขาแบบ นี่คือเขายิ่งคือกล้ามเขาจะต้องใหญ่กว่านี้หรือว่ายังไงหรือก็เลี้ยงให้
มันได้ ออกให้ เพื่ออะไรวะ ไม่ใช่ เขาไม่ ได้เลี้ยงแล้วล่ะ มันติดแล้ว มันไม่ใหญ่หรอกคือมันก็อย่างเงี้ยแหละแต่คือมันก็ติดเนาะอย่างเงี้ย คนที่ออกกำลังกายไม่ใช่ ถ้ามี มันจะใหญ่ขึ้นไหมแก ติดติด คือถ้า ถ้ามีคน ใช่ไหม
ณวัดอิสระไกรศรีเขาบอกเขานี้เขาเอาจริงแล้วนะ เขาเอาจริงแล้วนะแล้วก็พร้อมด้วยโกโก้อารยะเนี่ยมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันสิบเก้าเนี่ยก็ได้แถลงข่าวนะฮะหลังแจ้งความเอาผิดผู้ตั้งกระทู้ด่าทอ มาเอา แล้ว เอา เรื่องอะไรอะ
ไลฟ์ วิจารณ์ โดยใช้ถ้อยคำหยาบคาย หมิ่นประมาทรุนแรงกับการประกวดเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
โดยมีสองรายที่เข้ามอบตัวคือนายวงศกรรุ่งเรืองอายุสามสิบปี
แล้วก็นัทพลเตรียมอินอายุยี่สิบหกปีเนี่ยหลังจากแถลงข่าวปุ๊บ
คุณนวัดก็ยืนยันว่าโกโก้ชนะเพราะเขาเหมาะสม
อย่างที่เขาบอกว่าบางคนบอกโกโก้เหมาะสมแล้วเหรออะไรอย่างนี้
เขาบอกชนะเพราะนางเหมาะสมไม่ได้ประชดใคร
เวทีนี้สร้างมาด้วยความยากลำบากเงินมหาศาล
ไม่มีค่าที่จะเอาเวทีไปประชดใคร
การตัดสินแบบนี้จริงแล้วบังเอิญโกโก้อยู่ในเกม
ซึ่งถ้าเขาชนะมันก็เป็นเรื่องของเขา
ถ้าใครว่าประชดตนว่าเลอะเทอะไม่มีเกมอะไร
ตนไม่ใช่นักแสดงตนอยากตนบอกกับฝ่ายนู้นแล้วว่าไม่ติดใจ
ตนก็อายุเยอะกว่าเจอกันในวงการก็ยิ้มได้
แต่ก็งงอยู่ก็มีมานิดนึงทั้ง
ทั้งที่มันผ่านไปนานมากแล้ว นะเพิ่งจะคิดได้อืม
โกโก้อย่างที่ลูกเกดบอกไม่พูดไม่ดราม่าชีวิตจริงคืออะไร
โกโก้ก็ได้ตอบเรื่องลูกเกดเมธานีบอกว่าไม่ชอบกินโกโก้ว่า
อันนั้นน่ะนะฮะเป็นเรื่องของพี่เกดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนูค่ะ
หลังเกิดเรื่องก็ไม่ได้คุยกันหนูเป็นเด็กที่ต้องเคารพผู้ใหญ่ดีที่สุด

วันนี้เราตัดช็อตช็อตต่อช็อตณวัดโกโก้กับคุณลูกเกดค่ะ
มาให้ดูกันเลยอะไป ชมพร้อมๆกัน ขอชมคนอาจจะมองว่าเป็นดราม่าแต่เกดรู้สึกเกด เฉยมากเลยค่ะค่ะ
ว่าแกอ่านเกมออก นะผมเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์และผู้ผลิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมารู้กงรู้เกมผมไม่ทราบ
ผมไม่ได้เป็นคนวางหมากวางเกม เก็บไม่กินโกโก้ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงเพราะว่าโกโก้เป็นน้ำที่เก็บไม่ดื่มค่ะ กินแล้วอ้วนค่ะ ก็ก็กินอย่างอื่นนะ เป็นอย่างอื่นก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มี low fat ก็มีนะครับโก
ที่เขาทำแบบนั้นเพื่อจะเอาชนะเกดเหรอ

ใครยินดีที่จะรับความรักเกดก็รับไปใครไม่รับ ก็เรื่องของคุณ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของพี่เกดอะค่ะไม่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนูค่ะ
คือหนูเป็นเด็กอะค่ะหนูก็ต้องเคารพผู้ใหญ่
เกดไม่ได้เจอป้องนวัดมานานมาก โอ้โห
ป้องนวัดเกดรักมากค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าจะพูดว่าอะไรก็แล้วแต่
แต่ผมยืนยันว่า โกโก้นะฮะ
ที่ชนะก็เพราะว่าเขาก็เหมาะสม

ช็อตต่อช็อต จริง ช็อตต่อช็อตเลยนะฮะอะช่วงหน้ายังมีข่าวอีกมากมายเลยฮะ

เป็นผ้ากุ้งณ เดชน์ มา ครับผมนะฮะเอ่อผมอ่านข่าวณเดชน์นะฮะ
ไม่ใช่ว่าผมมีข่าวกับณเดชน์นะฮะ ถ้าผมมีข่าวกับณเดชน์ผมจะกลายเป็นนรกทันทีนะครับผม
มีเขาพาดหัวข้อข่าวครับ ช่วงนี้ห่างกันเหรอ
ณเดชน์ร้องเพลงลงคลิปสงสัยตั้งใจบอกยาย่านะครับ
นะครับสำหรับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะครับ อัดคลิปร้องเพลงคิดถึงจังมาหาหน่อย
บวกกับสเต็ปท่าเต้นน่ารักๆนะครับผม
แถมสายตาเชิงอ้อนๆหยอกๆ

แฟนคลับใจละลายจิกหมอน

ไม่ได้เจอกันนานแค่อยากทักทาย
ได้ยินเสียงเธอก็เท่านั้น
Hello คืนนี้เธอว่างเปล่า
เพื่อนเธอได้ชวนไปไหนเปล่า
ก็เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน
นัดเจอกันหน่อยไหมเอาจริงจ
ไม่อ้อมค้อมอะไร
ทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ

ก็คนมันคิดถึง

หน้าหล่อฐานะได้ผิวพรรณดี ร้องเพลงเก่งอีก ดีเนาะ
แม่เขาทำให้ลูกเขาแบบว่าเดือนหนึ่งอะแม่แก้ว เคยมีคนไอ้ ปาล์มอะติดต่อไปอะ เออทำบุญ
แม่ขอคิวงานน้องไม่ได้แม่น้องติดงานหรือเปล่า
แม่จะต้องเอาน้องไปทำบุญอาทิตย์วันอาทิตย์หนึ่งจะต้องเอาน้องเข้าวัดต้องน้อง
ต้องมีวันวันนั่งสวดมนต์นั่งสมาธินะ แม่ก็สอน ลูกเขาอย่างนั้นนะ โอ้โห เรียกว่า
บุญกุศลจริง เพราะว่า จริง

อัดคลิปเขาบอกว่าสื่อความหมายถึงสาวยาย่าหรือเปล่า

ฉันว่าเป็นดาราที่สร้างพระได้เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้ง

ฉันว่าณเดชน์เนี่ยเป็นดาราที่หล่อพระพุทธรูปอะ

อาชีพหลักแม่ก็คือทำบุญนะเธอ
แม่แก้วอาชีพเลยอาชีพแม่ก็คือ
แม่ก็แบบน้องก็โตแล้วก็ไม่ได้แบบอะไร

ทุกวันนี้คือแม่เขาก็เข้าวัดเข้าวาใส่ชุดเขา
ถึงเวลาปุ๊บลูกเขาไม่มีคิวสามวันปุ๊บเขาเอาลูกเขาเข้าวัดเลยนะ

เป็นขวัญใจของหนุ่มๆเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเขาก็
ปกติเขาก็จะลงรูปเปรี้ยวอะไรเยอะเลยนะฮะ

แล้วก็โชว์แบบว่าผิวขาวโชว์ผิว

พูดได้เลยว่าเซตนี้แซ่บกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา

คุณไม่รู้หวานใจหวานใจว่าไงคะวาวา
หนุ่มนอกวงการเขาจะว่าไงเนี่ยเธอเออ
เดี๋ยววันนี้เราจะรีบออกกันสักนิดนึงนะครับ
เพราะว่ารายการถามตรงกับจอมขวัญเนี่ย
จะเปิดใจเหยื่อคดีแพรวาเก้าปีกว่า

เพื่อที่ไปดูรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ

งั้นพรุ่ง นี้พบกันค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ